เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่รถคันหนึ่งนะ
ขับมาแล้วปรากฏว่าไปชนเสาไฟหักครึ่งท่อน

เอา แบงค์พันส่งให้นัก ข่าว อ๋อ จะให้ไป ซื้อน้ำมากินจะได้หายแห้ง
เอาไป จะได้ไม่ต้องทำข่าว
เนี่ยอย่างนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นี่
โอ้โหถึงบอกไงมันมีความพีคเป็นสเต็ปเป็นสเต็ป
พีคไปถึงตอนที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
แต่ว่าก่อนอื่นลองดูคลิปนี้ก่อนไหมที่นักข่าวก็ถ่ายเอาไว้อะค่ะ
ตามแผนตามแผน เอาไปซื้อพันหนึ่ง บ่บ่ครับ อันนี้แม่งร้อยเนี่ย เนี่ยเบิ่ง เออแม่งร้อยสีนี่
แม่เนี่ยคุยเห็นไหมเสียผมบ่บัด
นี่ละ นี่อยู่ใส่ เก็บเอาอันของใส่ถุงก็ไม่ยังผมว่าเขาจะมาทานถูกเลย ไอ้สรุปสรุปอยู่สพใดก่อน ฮะ พ่อเจริญ
บึงกาฬ ดูนะครับ รถที่เกิดเหตุ มีขวดเหล้า
นะครับหนึ่งขวด มีชุดตำรวจนะครับ โอ้โห มีหมวกตำรวจมีชุดตำรวจ นี่ไง ถูกต้อง
ขวดเหล้า ใช่และนี่ที่วงวงอยู่นี่คืออะไรกำลังยื่นแบงค์พันให้เลยคุณผู้ชม
พยายามมองโลกในแง่ดีที่สุด

โอ๊ยดอมเอ้ยแบงค์จริงนั่นแหละ
พี่เบิร์ตก็พยายามมองโลกในแง่ดี
ไปซื้อไอ้วิตซีขวดในร้านสะดวกซื้อมาหน่อย

กินแล้วมันจะได้แบบว่าเออหายเมา
หายเมาแล้วเดี๋ยวเอาตังทอนมาคืนพี่ด้วย
สุดท้ายคือจะเอาตังค์ให้กับนักข่าวนี่แหละ

เออนักข่าวเองก็มีจัญญบันสื่อแบบเออ
ไม่ได้รับเงินใต้โต๊ะไม่ได้รับเงินใคร
นี่คุณผู้ชมคลิปนี้ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุดรธานี

ผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นตำรวจล่ะ
เมาเมาแล้วก็พยายามที่จะ ให้เงินกับนักข่าว
เมื่อกี้ค่ะบอกว่าอยู่สพพรเจริญอยู่ที่บึงกาล

ตำรวจนายนี้ขับรถเก๋งมามาชนป้ายบอกทาง

แล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหักค่ะมาทับรถตู้ของคันที่ขับตามมาด้านหลัง
เป็นรถตู้ของพี่มนตรีอาจอำนวย
จุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นตำรวจที่บึงกาฬ
แต่มาเกิดเหตุอยู่ตรงอำเภอเมืองอุดรธานี
จุดตรงนี้นี่ให้ดูจุดที่เกิดเหตุ
รถของตำรวจที่ขับมาเนี่ยนะเป็นมาสด้าสีดำ
ด้านหน้ารถก็พังเสียหายค่ะ

เมืองอุดรธานีในท้องที่ก็มาตรวจสอบ
ขวดเหล้าขาวอย่างเดียวไม่พอเจอชุดตำรวจเจอหมวกตำรวจอยู่ในรถ
แต่เจอขวดแบบนี้ต้องวัดหน่อยไหมต้องวัดหน่อยไหมปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเอา

ยังไม่วัดตอนนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าด้วยว่า
อ้าวทำไมจะต้องรอให้แบบเวลามันล่วงเลยไป
ปริมาณแอลกอฮอลมันจะลดลงหรือยังไง

เพราะว่ามีการไปถามตำรวจถึงที่โรงพักเลย

แต่เมื่อวานนี้นักข่าวของเราไปที่จุดตรงนี้
เจออะไรบ้างหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนะคะ
แล้วก็ป้ายบอกทางจุดยูเทิร์นก็หลุดออกมา
เสาไฟส่องสว่างถูกชนหักต้นหนึ่ง
ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมหรอกค่ะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น
แล้วทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกจามอนอันดี

บอกว่าคนขับรถเก๋งคนนี้เป็นตำรวจ

มันต้องแบ่งออกเป็นสองคดีคุณผู้ชม
คืออันหนึ่งแขวงการทางเป็นผู้เสียหาย
กับอีกอันหนึ่งรถตู้เป็นผู้เสียหายเพราะอะไร
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอป้ายมันหักมาใช่ไหม
เสาไฟมันหักมามาทับรถตู้ของชาวบ้าน
อันนี้รถตู้หนึ่งแล้วนะแล้วแขวงการทางก็เรื่องของอะไรอะเอ่อ

ทีนี้เรื่องของการวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
โรงพยาบาลศูนย์อุดรเขาตรวจวัดแล้ว
ดูทรงแบบนี้มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้ว
แล้ววัดมามันก็เกินจริงนี่ไง
ดังนั้นก็เลยดำเนินคดีตำรวจ
นายนี้ตำรวจที่บึงการเนี่ยนะคะเรื่องของขับรถในขณะมึนเมาสุรา
แล้วก็ต้องรายงานไปถึงต้นสังกัดด้วยนะคะ

ถ่ายเก็บไว้หมดเลยว่ามีการ ยื่นแบงค์พันธุ์ด้วยนะอืม